คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะ

ยาวสักประมาณนาทีครึ่งนะคะ
เป็นเหตุการณ์พ่อลงโทษลูกชายอายุสักประมาณสองขวบ

แล้วเขาก็โพสต์คลิปเอาไว้บอกว่าต้องให้เด็กตายก่อนใช่ไหมถึงจะเข้ามาดูแล
แจ้งทางพัฒนาสำนักงานพัฒนาความมั่นคงและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย
ยังไม่มีใครลงพื้นที่มาช่วยเลย
พาตำรวจนำตัวพ่อเด็กไปสอนอร้อยเวรปล่อยตัวเพราะกฎหมายไม่สามารถควบคุมตัวเอาไว้ได้
พาเด็กไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลแจ้งว่าไม่สามารถกักตัวเด็กเอาไว้ได้
ต้องปล่อยให้เด็กกลับบ้านไปเนี่ยครับคลิปนี้ค่ะ
คือเป็นลักษณะของเพื่อนบ้านที่เขาแอบถ่ายเอาไว้นะคะ
คือเห็นชัดเลยว่าพ่อเนี่ยกระหน่ำตีลูกลูกอายุขวบสองขวบนี่แหละ
เป็นเด็กผู้ชายแล้วก็ข้อความที่โพสต์เอาไว้พร้อมกับคลิปนี้
เขาโพสต์เอาไว้ในลักษณะที่ว่าขอโทษด้วยนะไอ้หนู
ที่ลุงช่วยหนูถึงที่สุดแล้วด้วยกฎหมายเมืองไทย
ลุงไม่สามารถทำได้มากกว่านี้จริงขอให้หนูโชคดีครับ
แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะคนโพสต์เขาบอกว่า
แจ้งทางพัฒนาสังคมให้เข้ามาดูแลตั้งแต่เช้า
แต่ไม่มีใครลงพื้นที่มาดูแจ้งตำรวจให้มาพาตัวพ่อไปสอนอ
พาเด็กไปตรวจร่างกายตำรวจร้อยเวรก็ปล่อยตัว
บอกว่ากฎหมายยังไม่สามารถควบคุมตัวพ่อเอาไว้ได้ เออ
พาน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลพาไปเองด้วยนะครับ
โรงพยาบาลบอกว่าให้ดูอาการคืนนึงแต่แม่เด็กบอกว่าขอเอาตัวเด็กกลับไป
กลับไปรักษาที่โรงพยาบาลใกล้บ้านที่ปฐุมธานีอืม
โรงพยาบาลก็ยอมปล่อยไป ตัวผู้โพสต์บอกว่า
ผู้โพสต์เนี่ยก็แจ้งพยาบาลนะว่ามันเป็นคดีเกี่ยวกับทำร้ายร่างกาย
ให้ดูอาการที่โรงพยาบาลที่ตรวจก่อนดีไหมอย่าส่งตัวกลับไปเลย
รอเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมมาดำเนินการต่ออ
โรงพยาบาลบอกว่าโรงพยาบาลเขาไม่เกี่ยวกับคดี ครับ
ทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าคนโพสต์เนี่ยนะพยายามทุกช่องทางแล้ว อืม
พยายามจะช่วยทุกช่องทางแล้ว มันช่วยได้แค่นี้จริง
คือเขามองว่าเป็นการทำร้ายทารุณเด็กแน่แน่ใช่
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่อาจจะมองว่ามันคือการลงโทษลูก
ทำโทษเด็กอะไรอย่างเงี้เหรอ แล้วยังไงรู้มั้
พ่อเด็กเนี่ยบอกเลยว่าถ้าไม่ให้ตัวเด็กกลับไปที่ปฐุมธานีเนี่ยนะ
ครับเดี๋ยวจะฟ้องอืมกักขังหน่วงเหนียว
สุดท้ายผู้โพสต์ก็เลยบอกว่าทำอะไรไม่ได้แล้วอะ
ก็ต้องปล่อยไป เออแล้วตกลงมันยังไง
เราก็เลยส่งคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราค่ะ
ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะคะ
ไปคุยกับเจ้าของโพสต์นะคะชื่อว่านายพิรุณตู้ทัพทิม
เขาบอกว่าผู้ชายที่ตีลูกเนี่ยค่ะชื่อว่าในบิ๊กอ่า
เป็นคนงานล้างรถที่คาแคร์ของเขาเอง อ๋อเป็นคนงานเขา
ถูกต้องเพิ่งมาสมัครงานเมื่อยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
มากับภรรยาแล้วก็ลูกชายอายุสองขวบเขาก็รับไว้
ให้พักที่บ้านพักคนงาน คืนวันที่สองมีนาคม
เพื่อนของเขาที่เป็นเจ้าของหอพักอยู่ติดกับบ้านพักคนงาน
โทรมาบอกว่าคนงานที่รับมาทำงาน
ส่งเสียงดังรบกวนคนเช่าหอพัก เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจัดการให้
จะไม่ให้รบกวนคนที่เช่าหอพักอืม
ก็เลยไปเปิดดูกล้องวงจรปิดที่ร้านดูปรากฏว่า ครับ
เห็นว่าในบิ๊กเนี่ยทำร้ายลูกชายอายุสองขวบอย่างบ้าคลั่ง
อืมเขาใช้คำว่าทำร้ายอย่างบ้าคลั่งเลยนะครับ
โหดร้ายทารุณจนเด็กเนี่ยร้องไม่หยุดเขารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็เลยนำภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความกับตำรวจสนสาราแดง
อืมให้ดำเนินคดีกับในบิ๊กพ่อเด็กครับ
หลังเกิดเหตุตัวเขาก็พาเด็กไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลพาไปเองเลยนะคะ
เด็กเนี่ยตัวสั่นตลอดเวลากุมมือเขาตลอดเวลา
ลักษณะเหมือนกับเด็กเป็นกังวล
หลังจากที่พาเด็กกลับมาบ้านก็พยายามดูแลเด็กก็เริ่มร่าเริงขึ้น

แต่พ่อกับแม่ของเด็กเนี่ยบอกว่าเด็กดื้อมาก

ไม่งั้นเนี่ยจะทิ้งไว้ข้างทางบอกแบบเนี้ย

แล้วก็แอบเอาไปทิ้งไว้หลายครั้งแล้วแต่ทำไม่ลง

ถ้าไม่เอาผมจะโยนทิ้งข้างทางนะเนี่ย
แม่เขาก็ผมก็หายบอกเฮ้ยทำไมพูดจาแบบนี้

เป็นพ่อเป็นแม่คนพ่อแม่เขาจริงหรือเปล่า
เขาก็บอกว่ายืนยันว่าใช่เขาเป็นพ่อแม่จริง
แล้วก็เขาก็บอกว่าเนี่ยจะแอบเอาไปทิ้งหลายครั้งแล้ว
แต่ก็ทำไม่ลงเขายังพูดอีกคำนี้ว่าทำไม่ลง
ผมก็เลยบอกแปลกนะผมก็เลยกังวลไงว่า
อยู่กับเด็กไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เด็กไม่ได้แล้วแบบนี้
คือความคิดเขาผิดแปลกไปมากอะ อืม
เป็นพ่อแม่จริงด้วยนะพ่อแม่แท้ด้วยนะ

ลงโทษลูกแล้วก็บอกว่าจะเอาไปทิ้งตั้งหลายทีแล้ว

ล่าสุดค่ะช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ชุดสืบสวนสนสารแดงก็คุมตัวในบิ๊กและภรรยา
พร้อมด้วยเด็กชายไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจนะคะ
หลังพบว่าไปเปิดห้องเช่ารายวันย่านเพชรเกษม
บิ๊กผู้เป็นพ่อเนี่ยค่ะยอมรับว่า
วันที่เกิดเหตุที่ตีลูกเนี่ยนะเมา
แล้วก็โมโหลูกชายที่ดื้อลูกชายสองขวบด้วยนะ
บอกว่าตัวเองเนี่ยใช้ด้ามไม้กวาดพลาสติกตีลูก
อ้างว่าก็ตามภาษาพ่อสั่งสอนลูกไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่อะไร
ตามภาษาพ่อไม่มีหรอกฮะใช้ด้ามไม้กวาดตีลูกขนาดนี้
แล้วก็อ้างว่าปกติไม่เคยไม่ค่อยจะตีลูกนะอืม
บางครั้งก็ตีบ้างแต่ไม่เคยถึงขั้นรุนแรงอะไร
ก็ไม่มีใครรู้อยู่ดีเพราะไม่มีใครเห็นนะ ถูกก็เห็นแค่คลิปภาพเนี้ย
อ่าแล้วในบิ๊กผู้เป็นพ่อเนี่ยบอกว่าที่เขาพูดว่าจะเอาลูกไปทิ้ง
หรือเอาลูกไปให้คนอื่นเนี่ยนะอ่ายอมรับว่าพูดจริงจริงครับ
แต่พูดไปเพราะความโมโห ยืนยันว่าไม่กล้าทำแบบที่พูดหรอก
อืม หลังเกิดเรื่องเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ก็มองหน้าลูกก็สงสารลูกมากมากนะอืม
เรื่องของเรื่องตัวนี้มันไปกินนมของน้องมันกินนมไปสองขวดแล้ว
แล้วผมเมาผมหลับแล้วนะ ดื้อ แล้วเขาไปกินนมน้องแล้ว
วกแตกใส่ที่นอนครับ แล้วแฟนผมเขาก็ลากไปอาบน้ำแล้ว
ผมโมโหผมเลยตีไปความเมา แล้ววันนั้นผมเพิ่งย้ายที่ทำงานด้วยไง
แล้วก็ไปทำงานแล้วไม่ได้ค่าแรงเลย ใช่ครับมือเป็นแผลอยู่เลย
ผมสอนสอนด้วยและตีด้วยพี่แต่วันนั้นคือผมเมา
ผมเลยตีแรงไปหน่อยผมก็ยอมรับผิดตอนนั้นผมก็มารับข้อเก่าหาทุกอย่าง

หมอ ทุกอย่างพี่ แล้วทำไมเราบอกว่าเออมันก็อยาก
เอาลูกเนี่ยไปให้คนอื่นเลี้ยงหรืออยากจะทิ้งเราถึงพูดแบบนี้ครับผมโมโห
ยอมรับว่าเราพูดจริง พูดจริงโมโหครับ อืม คือคนที่เห็นเหตุการณ์และถ่ายคลิปเนี่ย
เป็นเจ้าของร้านคาแคร์ที่ในบิ๊กมาสมัครงานเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
ใช่ค่ะทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปเจออดีตนายจ้างนะ
ของพ่อของเด็กที่ก็เปิดร้านคาแคร์อยู่ย่านเพชรเกษมนะฮะ
ซึ่งเธอเปิดเผยว่าในบิ๊กกับภรรยาเนี่ย
เคยมาสมัครเป็นลูกน้องที่ร้านของเขาก็อยู่ได้สักสี่เดือนนะครับ
ทั้งคู่ก็มีลูกชายวัยสองขวบมาอยู่ที่ร้านด้วยในบิ๊กเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อน
ชอบดื่มเบียร์ตลอดเวลาสี่เดือนที่ทำงานที่ร้าน
มีพฤติกรรมทำร้ายร่างกายลูกชายอยู่ประจำทุบตีประจำนะ อืม
ส่วนภรรยาก็ไม่เคยห้ามปรามกลับส่งเสริมให้พ่อเนี่ยตีลูกอีก
ค่ะ นี่อันนี้อดีตนายจ้างอีกร้านหนึ่งเขาบอก เขาก็เห็นเหมือนกัน
ใช่ซึ่งเธอยอมรับว่าหดหูใจมากสงสารเด็กมากที่ถูกทำร้าย
จนเด็กเนี่ยหวาดกลัวภาวะตัวสั่นไปหมดเธออยากจะช่วยเหลือมาก
เพราะว่าลูกของในบิ๊กเนี่ยก็อายุไล่เลี่ยกับลูกของเธอ
แต่ทำอะไรมากไม่ได้ทำได้เพียงว่ากล่าวตักเตือน
พร้อมกับบอกไปว่าห้ามทำร้ายร่างกายเด็กอีกนายบิ๊กกับภรรยาก็อ้างว่า
ที่ตีลูกเพราะลูกดื้อ ซึ่งเธอก็งงเพราะเท่าที่เธอเห็น
เด็กก็ไม่ได้ดื้อมากนัก แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะหักเงินเดือน
หากพบว่าทำร้ายลูกอีก กระทั่งช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์
คนงานในร้านมาบอกว่าในบิ๊กกับภรรยา
ไปขโมยของในรถของลูกค้าที่เอามาล้าง ค่ะ
เธอเรียกมาสอบถามแต่ว่าทั้งคู่ปฏิเสธ
ที่ที่เขาเนี่ยถ่ายคลิปได้เนี่ย พออยู่ไปสักพักนึง ก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอารมณ์รุนแรง
ผู้ชายอะแบบคือเอะอะตีลูกตอนแรกแรกยังไม่ตีนะ
แต่พอพักหลังเฮ้ยเราเห็นบางทีลูกไม่ทำอะไรเลย
ก็เดินไปตบอย่างเงี้ยเราก็แบบไปตบมันทำไมบิ๊ก
เราก็ถามบีแกไปตบมันทำไมมันก็หัวเราะแล้วบอกบ้าเหรอ
ตบมันเดี๋ยวก็สมองเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยจนบางทีเราแบบเห็นเฮ้ย
แม่มันอะไรอะไรก็เดี๋ยวบิ๊กเดี๋ยวบิ๊กก็คือเรียกพ่อเขาให้ตี
เราก็เลยบอกแต่ทำไมแกเป็นแม่ทำไมแกไม่ห้าม
ก็มันสนนะพี่มันสนเราก็เลยบอกเด็กมันก็สนไปตามภาษา
คือเออถ้ามันทำอะไรผิดหรืออะไรจริงเราค่อยตี
เพราะเรามีลูกเหมือนกันอ่าพอเสร็จวันนั้นไม่รู้ลูกเขาทำอะไรยังไง
อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าด้วยเรื่องอะไรแต่ได้ยินแล้วล่ะว่าเอ๊ะอะ
โวยวายลั่นเลยเราอยู่ในบ้านพอสักพักคนอาค่ะเขาก็วิ่งมา
ตายแล้วฝนไปดูซิมันตีลูกมัน เราก็เลยแบบออกมาไม่มีอะไรแล้ว
แต่พอเราออกมาอีกทีนึงคือเด็กแบบเป็นรอยลอยแบบเป็นปืดเขียว
แน่นอนน้องโดนทำร้ายแต่เราไม่รู้ว่าน้องโดนทำร้ายด้วยอะไร
แล้วก็สายยางเนี่ยสายสายอัดฉีดสายอะไรเนี่ย

เราจะบอกเขาตลอดว่าเฮ้ยคุณอย่าตีลูกคุณนะ
ถ้าคุณตีเราหักเงินเดือนเราหักเงินเดือนคุณแน่
เพราะเราเห็นที่แบบบีบคอทำร้ายร่างกายเรารับไม่ได้อะไรอย่างนี้
นี่ไงเห็นไหมที่ในบิ๊กบอกกับตำรวจเนี่ย
บอกผมก็ทำไปวันนั้นเนี่ยตามคลิปเพราะว่าผมเมาใช่ไหม
ปกติไม่ค่อยตีลูกหรอก ค่ะบอกว่าไม่เคยตีแรงอ่า
เนี่ยไปถามเนี่ยเจ้าของร้านเก่ามาเนี่ยโอ้โห นะ
ขณะที่คนงานในร้านที่ในบิ๊กเคยทำงานนะครับบอกว่าในบิ๊กกับภรรยา
มีนิสัยชอบขโมยของในรถของลูกค้าที่เอามาล้าง ทั้งคู่จะเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินภายในรถ
แล้วก็จะอุ้มลูกชายเนี่ยขึ้นไปด้วยพอได้ทรัพย์สินก็จะลงมาจากรถ
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอเห็นคนงานเขาบอกเขาก็ไม่ค่อยกล้าเตือนอะ
ใช่ไหมเขาไม่อยากมีเรื่องก็ไปบอกนายจ้างเพราะว่าเขากลัวจะถูกทำร้าย
กระทั่งมีคนงานเข้ามาใหม่แล้วก็เห็นพฤติกรรมทีนี้ก็แจ้งให้นายจ้างรู้
นายจ้างก็ทีเนี้ยให้ออกจากร้านเลย ค่ะ ทีเนี้ยค่ะทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้าน
พ่อกับแม่ของในบิ๊กเลยนะคะที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
บ้านหลังนี้ค่ะก็ปิดเงียบครับเพื่อนบ้านก็ให้ข้อมูลว่า
บิ๊กไม่ได้กลับบ้านมาหาพ่อแม่นานแล้วก็เคยเจอในบิ๊กนะ
เพื่อนบ้านบอกว่าปกติก็ไม่มีอะไรดูเป็นคนมีสัมมาคารวะดีครับ
ส่วนพ่อของในบิ๊กอะค่ะนักข่าวของเราโทรศัพท์หาเลยนะคะ
พ่อบอกแค่ว่าเป็นเรื่องของครอบครัวลูกชาย
ตัวเองไม่อยากยุ่งอืมเนี่ยค่ะทีนี้นักข่าวของเรา
รายงานความคืบหน้ามาว่าทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ได้ไปสอบปากคำในบิ๊กกับภรรยาไปร่วมสอบปากคำที่สนสารแดงอะนะคะ
ครับก็ไปสอบถามว่าจะรับเด็กไปดูแลที่บ้านพักเด็กดีไหม
พมมาแล้วนะ ใช่มาแล้วค่ะเพราะว่าพมบอกว่า
บิ๊กกับภรรยาเนี่ยคือไม่ได้มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งอะไรเลยอะ
แล้วก็มีพฤติกรรมที่พฤติกรรมที่มันไม่รู้จะดูแลลูกได้หรือเปล่าด้วยซ้ำ
มเลยบอกว่าอยากจะรับเด็กไปดูแลเองนะคะ
ส่วนในบิ๊กเนี่ยตำรวจสนสารแดงก็แจ้งข้อหาแล้วนะคะ อืม
ข้อหาทำร้ายร่างกายและข้อหาตามพรบคุ้มครองเด็กตามมาตรายี่สิบหกนะคะ
ก็คือทำร้ายร่างกายเด็กอะ เออต้องให้เป็นคลิปเป็นข่าวก่อนเนอะ
ไม่รู้ชะตากรรมจะเป็นยังไงต่อหนูน้อยคนนี้ นะคะ